ขอเปิดเวทีบันเทิงไทยรัฐ
ต้อนรับนักร้องหมอลำสาว
ยูกิไห ทองคำ
ซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อเพลงว่า

สวัสดีครับทุกคน

วันแรกเก้านาฬิกาเก้านา
ทีวันนี้มาโชว์ที่แรกสด
ทางบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยค่ะ

ที่มาที่ไปของเพลงนี้ลูกสาวหายเหนื่อยหรือยัง
หายเหนื่อยหรือยังเต้นไปด้วยเมื่อกี้เออ ค่ะ ดีขึ้นนิดนึงค่ะ ก็
ที่มาของผลงานเพลงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นซิงเกิ้ลแรกของของหนูด้วยค่ะ
แล้วก็ที่แต่งเกี่ยวกับพ่อแลก็คือหนูเองก็เป็นใช่ค่ะหนูก็เป็นลูกหลานของพ่อแลด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นเพลงฮักล้าหน้าพ่อแหล่ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงคุณผู้ชมค่ะกลับมาครั้งนี้แล้วบอกเลยว่ามันต้องปังแล้วมันต้องดังกว่าเดิม
เมื่อสักครู่น้องยูกิพูดแล้วว่าเหมือนตัวเองเป็นลูกหลาน
หลวงพ่อแล แลใช่ไหมคะแล้วความรู้สึกคือเห็นบอกว่ามีไปมงไปมูอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า

ก็มีไปถวายเสียงพ่อแลก่อนที่จะไปอัดเสียงด้วยค่ะ
ก็เอาผลงานเพลงนี้ไปไปร้องถวายเสียงด้วย

แล้วบอกพ่อว่าไงบ้างคะพ่อแหล่บอกว่าขอให้หนูมันดังจังสิบอก

ความรู้สึกสำหรับเพลงแรกกับค่ายหายทองคำเป็นยังไงบ้างถูกจริต
ถูกใจเราหรือเปล่านี่เป็นตัวตนเราเลยหรือเปล่า สวยหวานสวยหวาน
เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวตนของหนูด้วย
เพราะว่าหนูเองก็มาสายหมอลำอยู่แล้วจริงๆค่ะ
แล้วก็ผลงานเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงแรกด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนไปอัดเสียงก็คือตื่นเต้นมากอัดเสียงกับ
ว่าตื่นเต้นมือตอนนี้ยังสั่นอยู่เลย

ร่วมงานกันในห้างเป็นจังใสละค่ะสามเดือนแล้ว

เพิ่นว่าจังใสบางว่าตอนตอนเข้าห้องห้องอัดเนี่ย

จั่งซี้ก็มีแนะนำเรื่อยๆ อ๋อ ให้รถตู้นำแมนบอ เออเห็นอยู่ ถอยมาเลยรถไฟเนี่ยแมนบอแมนบอ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่สองคันนี้คันหนึ่งของน้องลำไย
คันหนึ่งของน้องยูกิคุณผู้ชมค่ะ
เราก็เลยอยากรู้ว่าคันไหนของอีล่า

ถามมาขนาดนี้แล้วคันไหนลูกคันซ้ายหรือคันขวา

อ๋อยังไม่ได้จัดแจ้งว่าคันไหนของใคร
แต่ถ้าพี่พี่อยากอยากดูทะเบียนก็
ได้เลยค่ะ ทั้งสองได้เลยใช่ไหมเออเอาไปเลือกกันเองเลยแล้วแต่นะ

วันเกิด ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
เอ่ยเห็นอยู่โอ้โหพวงมาลงมาลัย
แบงค์เยอะมากจริงละลันตาจักบาท

แสนค่ะประมาณ ครึ่งล้านค่ะห้าแสน
วันเกิดคอนเสิร์ตเล่นเสร็จประมาณตีสามนับเงินต่อถึงเก้าโมงเช้า
ใช่ เพราะว่าเงินจำนวนที่มันเยอะมากนะที่เป็นปีก
นั่นก็คือธนบัตรทั้งนั้นเลยนะคะ
คุณผู้ชมเออเอาจริง

เพลงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแนวเหมือนแบบอกหัก

ใช่ค่ะก็เป็นเพลงอกหักที่ได้ฟ้อนด้วยเลยค่ะ

ก็ได้ม่วนจอยไปด้วยเนาะ
ทีนี้ได้รู้แล้วล่ะว่าตอนนี้น้องมีซิงเกิ้ลใหม่
เกิ้ลแรกในชีวิตบอกเลยว่าปีนี้น้องปังมากนะ
เพราะนอกจากงานเพลงก็ยังมีงานละครด้วยใช่ไหมคะ

ไปแบบว่าไปลองฝึกเรียนการแสดงอะไรแบบนี้บ้างไหม?
ตอนนี้ก็ยังไม่เริ่มอะไรเลยค่ะก็

เป็นนางเอก เออเป็นนางเอกคุณผู้ชม นางเอกน้องใหม่ นางเอก

ประกบคู่กับพระเอกใครพอบอกได้ป่ะ

แสดงว่าเลิศแล้วปกติซื้อสิตอบหมดเลย

บอกว่าถ้าตอบว่าอุบไว้ก่อนดีกว่านี่คือดาราท่านหนึ่งแล้วนะ

เราต้องเป็นคนที่แบบว่ารู้แล้วต้องจึ้งต้องเตอร์ไพรส์แน่
ตอนนี้ละครก็มาแล้วงานเพลงก็มาแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามีผลงานใดอะไรยังไง คิวงานยาวนี่
คิวงานก่อนจะจ้างน้องยูกิเนี่ยยาวตั้งแต่ตอนนี้ไปถึง
แล้วหรือเปล่า ยังจ้างได้อยู่ค่ะวันละสามงานก็วิ่งได้ค่ะ อย่ามาตั๋วอย่ามาตั๋วเอ่ยไปเห็นอยู่ งานมี สามสิบ วันอ่ามี สามสิบ วันทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงไหมคะ แมนค่ะ เดือน ที่แล้ว หนึ่งเดือนมี สามสิบ วัน น้องยูกิฟาดไปแล้ว

แสดงว่ามันต้องมีวันหนึ่งที่วิ่งมากกว่าหนึ่งงาน
ใช่ค่ะ เอาเวลาไหนนอนคะลูก

จริงเหรอโอ้ยขยันมากนะ
ละครล่ะตอนนี้มีอยู่หนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องกี่เรื่องคะลูก

ตอนแรกที่อ่านข่าววันนั้นเข้าใจว่าหนึ่งเรื่อง

ลุกคุณผู้ชมอะไรจะปังขนาดนี้
แบ่งเวลายังไงล่ะคราวนี้นายห้างประจักษ์ชัยพ่อใหญ่ของเรานี่ยังไงดีอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อก็จะลงคิวให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหาเว ลาลง อ่า แต่ยังไงเราก็ได้เป็นนางเอก แน่ๆ เออ ใช่ ค่ะ ขายดีให้น้องยูกิฝาก
ผลงานเพลงนี้กับแม่แม่พี่ๆเลยจ้ะอ้อนหน่อยอ้อนเลยอ้อน เลย ได้จ้า อ๋อ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสาน นะคะ ค่ะฝากพี่ๆแม่ๆอีพ่ออีแม่พี่น้องที่รับชมทางบ้านนะคะติด

เพลงฮักลาหน้าพ่อแลนะคะ กับค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ
นี่ น่ารัก